มีคำคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาบอันประเสริฐ
นี่เป็นเรื่องจริงนะคะยิ่งยุคนี้นะคะโรคภัยไข้เจ็บ
โรคกายพงกายพันธุบัติเหตุมากมายค่ะดังนั้นเราต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ
ซึ่งเช่นเดียวกับดาราสาวหลายคนคุณผู้ชม
เคยประสบทั้งอุบัติเหตุนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะแยะมากมาย
แต่พวกเขาเหล่านี้นะคะก็ฮึดสู้ด้วยพลังกายและพลังใจค่ะ
จากทั้งตัวเองและคนรอบข้างจนหายดีสามารถกลับมาเฉิดฉาย
สร้างผลงานดีปังในวงการบันเทิงค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะดาราสาวใจสู้พี่ซายเจริญปุระค่ะ
นางเอกหนังร้อยล้านคนแรกของเมืองไทยค่ะ
พี่ซายเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ตอนนั้นพี่ซายขับรถอยู่ดีคุณผู้ชมแล้วปรากฏว่า
เกิดยางรถระเบิดค่ะไปชนขอบทางด่วน
ต้องผ่าตัดคอนะภาพที่เห็นหน้าจอคือเนี่ย
น็อตยึดด้านหลังไว้เป็นเวลากว่าสิบปีค่ะ
พี่สายเป็นคนโพสต์เองด้วยนะนะคะถัดมาไม่นานค่ะ
พี่ซายก็ต้องเจอกับภาวะโรคซึมเศร้าเข้าเล่นงานอีกค่ะ
ต้องขอพักงานแสดงไปรักษาตัวอยู่พักใหญ่
กระทั่งเมื่อต้นปีค่ะบันเทิงไทยรัฐก็ได้รับข่าวดีจากพี่ซายค่ะ
คือตอนนี้ลดยาแล้วแล้วก็หายป่วยแล้วเนี่ย
กลับมาสดใสเลยค่ะสามารถกลับมารับงานแสดงมากขึ้น
มีทั้งละครภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ส่วนที่มีดราม่านะคะว่าพี่ซายเนี่ยคลั่งผอม
เจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะผ่านบันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ
ว่าเป็นเพราะว่าคุณหมอสั่งให้ลดน้ำหนักค่ะ
เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแผลผ่าตัดที่คอนี่แหละค่ะ

ไม่ได้ว่าแบบคลั่งจะต้องแบบว่าต้องผอมต้องจิ๋วไม่ใช่ค่ะ
ก็คืออันนี้ก็ลงมาน้ำหนักเสถียรเท่าเดิมเท่ากับตอนผ่าคอ
อยู่เหมือนผอมอาจจะดูแปลกตาแค่นั้นเอง

แล้วปกติมากหายแล้วหายแล้ว
ยืนยันจริงนะคะเพราะว่านอกจากเจอที่งานเปิดตัวภาพ

สวยแล้วก็ปังหุ่นดีมากค่ะ เออคนนี้เขามากความสามารถอยู่แล้วนะคะ
มากันที่ดาราสู้ชีวิตอีกหนึ่งคนละกันพี่นุกสุธิดาค่ะซึ่งตรวจพบว่าตัวเองนั้นเป็นโรคมะเร็งไทรอยด์แล้วก็ลุกลามไปที่
มน้ำเหลืองค่ะตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นค่ะพี่นุ๊กเนี่ยนะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะก็ เข้ารับการ รักษาเรื่อยมาค่ะโดยใช้วิธีคืนแร่แล้วก็สุดท้ายก็ผ่าตัดเนื้อร้ายตรงต้นคอค่ะจนตอนนี้กลับมารับงานแสดงแล้วก็เล่นหนังเล่นละครขึ้นคอนเสิร์ตได้ตามปกติแล้วอันนี้ยินดีด้วยจริงๆค่ะพี่ โอืมโอ้ โฮ นี่ไง สุดยอดแข็ง แรงมากดยนอกจากกำลังใจจากลูกๆนะคะแล้วก็ครอบครัวแล้วพี่นุ๊กค่ะยังมีเพื่อนสนิทนะพี่โก้ธีรศักดิ์ค่ะคอยดูแลกันตลอดเลยจนกลับมาหาย

ความสดใสใจสู้ยิ้มหวานลงไอจีอยู่ตลอดตลอดค่ะโดยหลังจากใช้เวลารักษาไม่นานด้วยความว่าเป็นคนกำลังใจดีเนาะมีคนดีๆอยู่รอบข้างก็เลยทำให้พี่พิมเนี่ยกลับมาแข็งแรงพร้อมลุยงานในวงการบันเทิงทั้งงานแสดงงา
ผู้จัดละครและล่าสุดคุณผู้ชมข่าวดีพี่พิมเนี่ยเขาเตรียมขึ้นเวทีคอนเสิร์ตฟื้นตำนานวงซาซ่าอีกด้วยจ้าสมัยก่อนเนี่ยนะวงซาซ่าก็จะมีพี่น้ำ
หวานพี่พิมพี่แก้วเรานี่ก็จะชอบจองเป็นพี่พิมเพราะพี่พิมเขาสวยสดใสแต่อีกสองคนก็สวยสดใสเหมือนกันแต่ ฉันชอบพี่แก้วเพราะว่าพี่แก้วจะมีผิวเข้ม
ตามสไตล์ที่แบบโอ้ยสวยแบบอินเตอร์ เออ

แล้วก็พี่น้ำหวานนะคะเพราะว่าพี่น้ำหวานคือ

ค่ะ ใช่แล้วพบกับเราค่ะสามสาวซาซ่าค่ะ เฮ้ยมันเหมาะกับเราที่ยังแบบว่ายังดูเด็กอยู่เลย